คนนี้ก็สวยไม่สั่งเหมือนกันยุคเก้าศูนย์ต้องรู้จักเธอ
นุ๊กสุธิดาคอนไซบัว
พี่แจ๊คว่างเปล่าไปดูเขาหรือเปล่า โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่พี่นุ๊กนะคะใครที่เป็น เอฟ ซี ค่ะซ้อมเต้นก่อนเลยท่อนซิบบัวเลยนะคะแล้วก็
ตอนนี้เนี่ยงานเพลงก็ซ้อมอยู่งานละครก็ถ่ายอยู่
แต่ถือว่าเป็นข่าวดีของครอบครัวนะคุณผู้ชมในเรื่องของสุขภาพใช่ไหม
ก่อนหน้านี้หลายคนเป็นห่วงใช่ไหมอาการป่วยจากโรคมะเร็งไทรอยด์ตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับแล้วค่ะ
กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติที่สำคัญเนี่ยพี่นุ๊กสวยขึ้นดูมีน้ำมีนวลแล้วก็แข็งแรงขึ้นเยอะเลย
นุ๊กเปิดใจกับเราค่ะบอกว่าไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะหายจากมะเร็งได้
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยโดยเฉพาะกำลังใจจากตัวเองครอบครัวแล้วก็ลูกชายคนโต
พี่แจ๊คน้องปาแปงหล่อมาก แล้ว เห็นคุณแม่ป่วยช่วงนี้นะ น้องเนี่ยตัดสินใจอยาก จะไปเรียนแพทย์นะฮะ โอ้ จริงจริง จริงตัวจริงหล่อค่ะ เนี่ยปะแปงอืม
ไม่ใช่เกี่ยวกับการรักษามะเร็งนะปาเป็งบอกว่าขอเรียกเรียนเกี่ยวกับจิตเวท
เพราะว่าอยากเอาความรู้มารักษาความรู้สึกของแม่เวลาแม่เจ็บป่วยรู้สึกไม่สบายใจต่าง
คิดล้ำไปอีกนะคิดล้ำไปอีกแล้วนี่ไม่ได้แซวเล่นคุณผู้ชมเป็นเรื่องจริง
แล้วคือเดือนหน้าเนี่ยน้องปาแปงเห็นว่าจะไปสอบแล้วแต่ว่าตอนนี้ทุกคนในบ้านเนี่ยภาวนาบอกว่าอย่าให้ปาแปงสอบติดเลย
เอ้าทำไมอะเพราะอะไรกลัวว่าลูกชายเนี่ยจะเรียนหนักกลัวจะเครียดจนเกินไป
ไปฟังเสียงแม่นุ๊กกันหน่อยค่ะ
เริ่มที่จะแบบว่ากลับมาทานอาหารดูแลตัวเองออกกำลังกายแล้วก็คุณหมอก็ลดยาลดปริมาณยา
เพราะว่าค่าเลือดก็ดูใช้ได้พอลดปริมาณยาแล้วก็ ดูอ้วนขึ้น
ทราบข่าวว่าลูกชายจะเป็นคุณหมอแล้วเหรอคะ
เป็นหมอที่ไม่มีใครในบ้านก็อยากให้สอบเลยค่ะ
เรามองว่าเด็กเหมือนกับไลฟ์สไตล์น่าจะใช้ชีวิตแบบอื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณแจ๊กกะรีนค่ะ มันต้องทุ่มเท มันจะต้องเหนื่อยมากเลยนะ ทุ่มเทนะ
แต่ใดก็แล้วแต่ความฝันของน้องนะก็ปูทางให้น้องสำเร็จค่ะ

แต่ก็เข้าใจหัวอกคุณนุ๊กนะเพราะว่าด้วยความแบบเป็นห่วงลูกชาย
ว่าจะเครียดเพราะว่าเรียนหมอสมัยนี้มันต้องทุ่มเทหมดเลยนะคะ
คือมันอาจจะได้เงินเยอะในปลายทางปลายชีวิต
แต่ว่ากว่าจะไปถึงกว่าจะเป็นคุณหมอโอ้โหต้องสู้เยอะอะ ใช่ค่ะ
เข้าใจทั้งสองฝ่ายเนาะค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าไงว่ากันว่างั้นเถอะนะใช่ค่ะ